วันนี้มีอุบัติเหตุนะฮะน่ากลัวเกิดขึ้นในบริเวณที่มีการก่อสร้างรถไฟฟ้านะครับ

แท็กซี่ที่มีผู้โดยสารเขาก็ขับมา
ด้านหน้าไปเห็นเป็นท่อนไม้ก้อนหนึ่งนะฮะประมาณสักสี่เหลี่ยมจตุรัสเนี่ยอันใหญ่มาก

ทันใดนั้นเนี่ยหลบปุ๊บมันไปชนแท่งเบรีเออร์
แล้วก็ตกลงไปในบ่อที่มีการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าอยู่ลึกสี่เมตร
แล้วคุณผู้ชมเห็นไหมมันมีเหล็กเส้นเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะฮะ
มันเฉียดนิดเดียวมันจะพุ่งทิ่มมาที่รถอยู่แล้ว
เหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าทั้งคนขับและผู้โดยสารสติดีมาก
เพราะเขาคาดเข็มขัดนิรภัยแล้วเขาก็ปลอดภัยทั้งคู่
แต่ภาพรถนี่โอ้โหยับเยินนะ
หน้าหวาดเสียวมากแล้วเหล็กแหลมเต็มไปหมดเลยอะค่ะ

คือรถมันไปอยู่ตรงกลางของเหล็กพอดี
ก็เลยแบบไม่ได้โดนเสียบมาที่ที่รถเนี่ยนะครับนะฮะ

ทะเบียนททหารสบศสามหนึ่งสองสองกรุงเทพ
พุ่งตกลงไปไอ้บ่อนี้เขาทำเอาไว้เพื่อเป็นบ่อเก็บน้ำ
ในการใช้ในโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าลึกสี่เมตรนะฮะ
เป็นโครงการสายสีชมพูแครายมีนบุรี
ผู้รับจ้างในการก่อสร้างโครงการนี้
สอบถามทางด้านของนายคนนองพรมวัดอายุสามสิบหกซึ่งเป็นคนขับแท็กซี่
เขาบอกว่าเขารับผู้โดยสารเป็นผู้หญิงหนึ่งคนมาจากหมอชิด
ปลายทางก็ไปส่งที่เมืองทองธานี
ใช้เส้นทางนี้ก็คือแจ้งวัฒนาขาออกนะครับ
ขับมาอยู่เลนกลางนะฮะพอเลี้ยวเข้ามาตรงนี้เนี่ย
โอ้โหมันมีท่อนไม้อันหนึ่งคุณผู้ชม

นี่อันนี้คือถ้าเกิดชนไปมันก็ต้องรถเสียหาย

โชคดีตัวเขากับผู้โดยสารทั้งสองคนคาดเข็มขัดนิรภัย
ก็เลยบาดเจ็บเพียงแค่ถลอกเท่านั้นนะครับ
ไม่กั้นครับมันอยู่กลางถนนเลยครับ

รอร้อยเวรเขาต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดครับ
ว่ามันขอนไม้นี้มันมาได้ยังไงครับ
หรือมันเป็นของไซส์งานที่เขาลดพวกมาลงของ
เราลืมไว้หรือเขาทำตกหล่นลงนะครับ
ก็อาจจะเป็นไปได้กับรถที่ขนอุปกรณ์มา

แล้วก็รถเขาขับมาแล้วก็มาเจอพอดีเนี่ยฮะ
สภาพรถกระจกแตกเต็มไปหมดเลย
คนขับบอกว่าก่อนจะหักรถตกลงไปเนี่ย
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าคนขับสติดีมาก
เขาหันไปบอกผู้โดยสารเตรียมตัวนะครับ
ตัวคือรถมันกำลังจะชนแล้วอะไรแบบนี้นะฮะ

ก็เลยแบบว่าตัวเขาเองกับผู้โดยสารก็เลยมีสติเพียงพอ

แล้วตัวเขาเองเขาบอกเขานึกถึงพระที่ห้อยในรถ
ก็คือหลวงปู่ทวดของจังหวัดกาญจนบุรี
ปกปักรักษาเขาคิดว่ารอดมาแน่
ก็เพราะว่าความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องของคดีเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีหน่วยงานไหนออกมารับผิดชอบ
หรือแสดงตัวเป็นเจ้าของท่อนไม้อันนั้น

ว่าใครรถคันไหนทำหล่นเอาไว้

แล้วก็ต้องติดต่อประกันมาเรื่องของเงินเยียวยาต่าง

ล่าสุดทีมข่าวของเราติดต่อไปยังประชาสัมพันธ์ของรฟม.
การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย

เพื่อให้มั่นใจว่าท่อนไม้ปริศนานั้นมาจากที่ไหน

ก่อสร้างในตลอดเส้นทางเลย นะคะแล้วก็ชื่นชมในความมีสติของคนขับรถด้วย ใช่ครับ